ฉันถามว่าเติมน้ำมันหรือยังถ้ายังไม่เติมให้เติมพรุ่งนี้
ให้จบ แหม นั่นแหละ อย่างที่เราบอกกันว่าทั้งหมดน่ะ
แต่ ก็คือ ใช่อันนี้แปลกเพราะว่า ทองคำบวกตอนนี้ถ้าบวกลบคูณหารแล้วมันลงไปกว่า เจ็ดแปดร้อย บาทแล้วนะจริงปกติเขาจะลงสวนกันขึ้นลงสวน กันไหมคะเออ

เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาจากราคาน้ำมัน
ทั่วโลกทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นที่คนเขาถามคนไทยว่า
อ้าวแล้วคนไทยตลาดโลกน้ำมันมันลงเยอะแล้วทั้งสิบกว่าดอลลาร์

เราเป็นขัดทุนอยู่ประมาณสักแสนกว่าล้าน

ใช่ไหมฮะเฉพาะกองทุนตอนนี้เราติดลบอยู่แปดหมื่นกว่าล้าน

ถูกต้องไหมแต่ตอนนี้มันติดลบอยู่แปดหมื่นแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีมันจะให้ลงแบบพลวดพลาดเลยคงไม่ได้
บริษัทบางจากปิโตเรียมจำกัดมหาชนเนี่ย
ก็มีการประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอลทุกชนิดสามบาทต่อลิตรนะฮะ
อันนี้ถือว่าลงเป็นแบบประวัติการในการลงเลย
แล้วหลังจากนั้นสามบาทก็ลุ้นให้มันแบบลงสักสิบบาทได้ไหม

แล้วอีกวันอีกสองวันขึ้นมาสี่สิบ ขึ้นเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะเรา ใช้กัน อะสองลิตรร้อยกว่า ไม่ แน่

แต่ถ้าสมมุติคุณใช้เหลือมันมีการปรับลดลงปุ๊บ
มันก็จะเหลือประมาณสักแก๊สโซฮอลยี่สิบก็จะเหลือสี่สิบ

แต่แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าเลยเนี่ย
เพราะว่าครั้งที่แล้วมันขึ้นไปห้าสิบเกือบห้าสิบเอ็ด

ดีเซลเนี่ยรัฐบาลพยุงมาพอสมควรแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็คือพรุ่งนี้
ตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปเนี่ยแปดกรกฎาคม

อันนี้ก็ไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่กทมเขาประกาศอย่างนี้แล้ว เขาเติม ค่ะ เติมแล้วไหมเนาะ
ก็เที่ยงคืนค่อยต้องตีห้าใช่ไหม ตีห้าตีห้านี่มีคนส่งมาเหมือนกันบอกว่าเพิ่งเต็มถังไว้เมื่อ
วานแน่นๆเลย ถูกเพราะมันมันก็มิ้นเธอทำผมไม่คิดจำเธอไม่ได้เหมือน
เอาในความทรงจำคุณประมาณลิตรเท่าไหร่ สิบแปด
ใช่มิ้นก็จำได้อยู่ที่สิบแปดกับยี่สิบ

โอ้โหสมัยไหนคะเนี่ย สิบกว่าบาท

ตอนนั้นถึงสิบสี่กว่าแต่พี่หนุ่มก็เหมือนจ่ายอยู่

ถึงตอนนั้นน้ำมันถูกแต่พี่หนุ่มก็ใช้จ่ายค่าน้ำมันแพงเหมือนกัน
เพราะว่าขับรถไปรับหลายคน

นั่นแหละเออก็ประมาณนั้นอะสิบกว่าบาทเองอะตอนเมื่อก่อนอะ
นี่อยู่ดีตอนนี้ดูดิเนอะ ก็ขึ้นไปเรื่อย สี่สิบมันก็เป็นเป็ดเนาะ

เหรอคะ ใช่ ยังไม่มีแก๊สโซฮงแก๊สโซฮอลสมัยเราขับรถกันไม่มีนะแก๊สโซฮงแก๊สโซฮอลอ๋อเหรอตอนหนู

ตบปากนะกล้าพูดนะ
โอ้โห ถึง ไม่ถึงสิบกว่าสิบกว่า จริงเหรอถึงเหรอพี่หนุ่ม
หนุ่มห้าสิบห้า ถุย
เออยี่สิบเอ็ดเลยนะถ้าห้าสิบห้า เออนั่นแหละ
ยังไม่ถึง เซรั่มเขาดีเธอใช้ไปถ้ามุติมันได้อย่างเงี้ย

ใช้เซรั่มอย่างเดียวเหรอ หมอก็ต้องไปหาบ้างดิ ไม่เคยไป

กลัวยาสลบ ทำไมอะพี่หนุ่มกลัวไม่ฟื้นอย่างเงี้ยเหรอคะ เพราะแม่พี่ไงแม่

แม่แม่พี่วางวางยาสลบแล้วก็ไม่ฟื้นอีกเลย

สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดกับเธอ แล้วก็แล้วแล้ว

เหมือนกับเป็นหลับไปเลยเก้าเดือนอะ

ไม่กลัวไม่กล้าวางในชีวิตไม่เคยวางยาเลยกลัว

เธอจะไม่ได้อะไรที่สบาย

แต่แน่นอนครึ่งทุก อะไรคุณอ้าอะไร

ของประเทศไทยว่าใครขึ้นใครลง

ใช่ค่ะเจรวนนท์นะคะครอบครัวเจรวนนท์
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้นี้พี่มดบอกว่าน้ำมันลงใช่ไหมคะ
ทองก็ลงทรัพย์สินมหาเศรษฐีก็ลงเหมือนกันนะคะ

แต่เขาบอกว่าทรัพย์สินของมหาเศรษฐีไทยห้าสิบรายชื่อเนี่ย
ลดลงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาท
เป็นตัวเลขที่ไม่อาจเอื้อมจริงดูรายชื่อกันหน่อยนะคะ
อันดับหนึ่งยังคงเป็นเจ้าเดิมค่ะพี่น้องเจรวนนท์นะคะ
มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ เก้าจุดสามสาม แสนล้านบาท
ทิตย์หนึ่งล้านล้านแล้วเนอะอีก นิดหนึ่งอะ ล้าน ล้านละ ใช่ค่ะอีกนิด เดียว อีกนิดเดียว
ใช่แต่เขามีสองสายนะคะมีที่ในไทยกับที่แบบอินเตอร์อันนี้ก็คือสายอินเตอร์
ทั้งหมดตอนนี้รับสินเขาอยู่เป็นอันดับสองของประเทศไทยไปแล้ว
อันดับสามนะคะก็ไทยเบฟคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
อย่างที่เรารู้ว่าคุณเจริญบ้านของไทยเบฟเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเครื่องดื่ม
แต่ปรากฏมีอสังหารินทรัพย์มีเครื่องมีหลายอย่างที่เป็นธุรกิจของเขา

ใช่ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทค่ะ
อันดับสี่เป็นของคุณสหรัฐรัตนาวดีจากธุรกิจพลังงาน
วันนี้พี่กลางเขาก็แบบว่ามีการหลายอย่างว่า
ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามองตลอดระยะเวลา
ก็มีการดิวแล้วแล้วก็ดิวน่าจะจบเร็วนี้แหละใช่ตอนนี้ทรัพย์สิน
สามจุดแปดเจ็ดล้านบาท สามจุดแปดเจ็ดแสนล้านบาทค่ะ

แล้วตอนนี้น่าจะเป็นทั่วประเทศแล้วด้วยซ้ำไป
นี่ สามจุดเจ็ดสาม แสนล้านบาทนะคะ
อันดับหกคุณสมโพธิอาหุนัยกับครอบครัวค่ะ
แสนล้านบาทแต่จริงมูลค่าทรัพย์สินเขาเป็นหลักดอลลาร์
เป็นหน่วยดอลลาร์คือ สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์
แล้วก็มีคุณประเสริฐประสาททองโอสด
อันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้ว ในเครือ โรงพยาบาล ทั้งหลายใช่ สามจุดหนึ่ง พันล้าน ดอลลาร์
ถูกต้องไหมฮะในเครือสายการบินบางกอกแอร์
แต่ปรากฏเปาโลพญาไทยก็อยู่ในเครือของเขาหมดแล้ว
คือโรงพยาบาลทั่วประเทศใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็แน่นอนว่า
อันดับหนึ่งของประเทศไทยในการเกี่ยวทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลทั้งหมดสุขภาพเนี่ยคือประสาททองสดถึงแม็กเม็ก
ถือว่าเป็นการดิวซื้อที่ดินที่แพงที่สุดนะ
ที่จะเอาแบบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมารักษาตัวตรงนั้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเมกะโปรเจกต์ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหมือนกัน

เนสทั้งหมดของประเทศไทยตอนนี้เขาดูแลหมดเลย
อันดับ แปด คือคุณวานิชชัยวันค่ะ สามพัน ล้านดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท
อันดับเก้าคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณและครอบครัวนะคะ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านบาท

ทำให้หลังเนี่ยคือยอดของเขาเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างนะ
สวนทางกับสภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์โลกคือโควิดเนี่ยหลายหลายอันเนี่ย
เราจะเห็นว่ามหาเศรษฐีเนี่ยมีส่วนลดลงแก๊ปลดลงไปบ้าง
แต่ปรากฏว่าก่อสร้างกลับขึ้น
ทั้งที่จริงช่วงแรกก่อสร้างก็หยุดไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อันดับ สิบ ครอบครัวโอสถานุเคราะห์นะคะ

ล้านดอลลาร์หรือว่าก็คือ เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เขาบอกปีนี้มีมหาเศรษฐีหน้าใหม่สามคนเกิดขึ้น

คนที่หนึ่งคือคุณอดีศักดิ์สุขุมวิทยาค่ะ
ติดอันดับ สามสิบเจ็ด แปดร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญหรือว่า
เอ๊ะสองพันสองจุดเก้าสี่พันล้าน
อืมหนักเหมือนกันนะเราโอเค
อันนี้ติดอันดับที่ สี่สิบเก้า นะคะ สองจุดสามหก พันล้านบาท
แล้วก็คุณพงศักดิ์ธรรมทัศน์อารีผู้ก่อตั้งคลินิกเสริมความงาม

มหาเศรษฐีหน้าใหม่ใน คลินิกเสริมความงามติด

ทายาทที่ชื่อคชาภา นี่ ต้องไปตรวจสอบ ทรัพย์
หนี้สินตรงไหนแม่ หนี้สินก็ไปใช้หนี้สินให้พ่อไงคะ ตัวเองไม่
มีอะไรเหลือแล้วอืมเหลือแต่ตัว เหลือแต่ตัวว่ะ เหลือแต่ตัว เรา

อายุไขเฉลี่ยคนเราอะค่ะ จาก แปดสิบ มันจะเพิ่มไปเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นเรื่องของ wellness

สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรรู้ไหม สังคมคนแก่เนื่องจากว่าคนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีลูก ไม่ยอมมีลูกกันอะเธอจะมีไหมลูกอะ ค่ะ อืม

มีลูกอยู่แล้ว ถูกป่ะเพราะฉะนั้น เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเลยบอกว่าธุรกิจที่น่าจับตามองที่เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านเนี่ย ทำไม ต้อง หนูไปหาพ่อก่อนค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งธุรกิจบริการธุรกิจที่แบบว่าดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ

ใช่ ผมถามหน่อยทำไมเราวันนี้เราถึงไม่พูดกันถึงเรื่องราวของกรุงเทพคริสเตียน

ไม่เดี๋ยวเขาต้องสองนาทีแล้วจะเข้าแล้วเขาบอกสองนาทีต้องเข้าต้อง

ได้ค่ะหนุ่ม ต้องโฆษณาไอ้ต้องต้อง

อ้าวแล้วพูดทำไม
มันไม่มีไงก็เลยถามดู ก็เดี๋ยวเปิด
เริ่มทยอยปิดการกรุงเทพคริสเตียนโรงเรียนเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยคน

เจ็ดร้อยไม่คือนักเรียนติดหกร้อยกว่า

เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
อ้าวเหรอจะออกเคารพธงชาติ ใช่เคารพธงชาติแล้วเนี่ยห้าสิบเก้า อ้าวนะครับ
ไปดูเรื่องของกรุงเทพคริสเตียนหน่อยนะครับ

ก็ออกประกาศนะฮะปรับรูปแบบการเรียนการสอนนะครับ
เป็นออนไลน์นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมครับ
เนื่องมาจากในช่วงแปดสัปดาห์เนี่ยที่เปิดภาคเรียนนะฮะ
สัปดาห์ที่เปิดเรียนนี้ไปแล้วกว่าเจ็ดร้อยคนนะครับ
เนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นนักเรียนอยู่ที่หกร้อยแปดสิบแปดคน
บุคลากรอีกเจ็ดสิบคนอันนี้คือข้อมูลณวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ
ทั้งนี้นะฮะโรงเรียนเองก็มีมาตรการปิดห้องเรียนเป็นเวลาห้าวันครับ
สำหรับห้องเรียนที่ติดเชื้อมากกว่าร้อยละสิบนะฮะ
ของจำนวนนักเรียนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด
แต่ยังพบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ผู้ติดเชื้อเองก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ
น่ากังวลว่าจะมีการกระทบต่อผลการเรียนนะฮะ
เพราะนักเรียนเองรวมถึงบุคลากรเนี่ยนะครับ
จำนวนนึงเนี่ยต้องพักรักษาตัวที่บ้านนะครับ
ทางโรงเรียนเองจึงขอประกาศ ในวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองสิงหา

ทำการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ทุกระดับชั้นทุกหลักสูตรด้วยนะครับ

เป็นวันหยุดพิเศษตามประกาศของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ

ทำการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ทุกชั้นทุกระดับนะครับ
ทุกหลักสูตรเพื่อเป็นการเรียกว่าเป็นช่วงสังเกตการณ์นะฮะ
หลังหยุดพิเศษแล้วก็จะมีการเปิดเรียนตามปกติ
ในวันพุธที่ยี่สิบกรกฎาคม เนี่ยนะฮะ
ไม่หรอกมันใช่โรงเรียนเดียวเขาบอกว่าตอนนี้ต่างจังหวัดเองก็หนัก
ตอนนี้ต่างจังหวัดตอนนี้ก็ถ้าสมมุติกรุงเทพคริสเตียนปิดปุ๊บ
เขาตอนนี้เขาเริ่มทยอยทยอยปิดกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ก็เหมือนที่คุณหมอออกมาเตือนนะคะว่าตอนนี้
คือมันจะเกิดระลอกใหม่ระบาดเกิดขึ้นซึ่งคลัสเตอร์ส่วนใหญ่ก็คือเด็กนักเรียนนี่แหละ
แล้วก็จะเอากลับมาติดผู้ปกครองเลยต้องให้ระมัดระวัง
ซึ่งแม้กระทั่งออฟฟิศต่างเนี่ยเขากำลังดูกันว่าถ้าสมมุติ
แต่มันจะเวิร์คฟอร์มโฮมตลอดเหมือนเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้
อาจจะต้องสลับกัน work from home เราก็จะเริ่มบอกว่า อ่า
ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเนื่องจากเดือนนี้กรกฎาคมมันมีวันหยุดยาว
เขาก็ต้องบอกแต่ละบริษัทเนี่ยเมื่อมันมีตัวเลขที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้
อย่างที่คุณหมอเขาคาดการณ์กันเลยนะเขาคาดการณ์ว่าโอเคมันจะไปพีคอย่างเง
กันยายนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่เขาบอกว่า
ต่อวันห้าหมื่นก็มีความเป็นไปได้นะ
เออจริงที่บอกว่าพีคสุดสูงสุดใช่ไหมคะ
อืมวันก็บอกพีคสุดตอนนี้น่าจะวันละห้าหมื่นนะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีปฏิบัติการพิเศษนะฮะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นการที่เอ่อออกเอ่อเป็นเหมือนกับเป็นเป็นการตามจับบุคคลที่หนีหมายจับนะฮะ
คือพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยนะครับก็ไปกวาดล้างคดีค้างเก่านะฮะภายใต้ยุทธการปราบปรามคนพาล โดยมีการบุกเข้าไปตรวจค้นนะฮะ
ในจุดหลายจุดนะครับที่คนร้ายนั้นหลบซ่อนตัวอยู่นะฮะสิบเก้าจุดทั่วประเทศ สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้สิบเจ็ดรายรวมทั้งหมดสิบเจ็ดคดี
ซึ่งสิบเจ็ดคดีนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ก็มีเอ่อเรียกว่าเป็นคดีของทางลูกคุณแคล้วธ นิกุลนี่ก็มีเหมือนกัน ก็ถูกจับด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเหมือนกับไปก่อเหตุไปยิงคนนะครับ อีกหนึ่งคนนะฮะที่ ตำรวจเองเนี่ยได้มีการตามจับกลุ่มตัวนะครับ ก็คือืมค่ะ อืม อทางฝั่งของคุณวรเชษฐ์จันทพันธ์ นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็น
นะครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณวรเชษฐ์เองเนี่ยนะครับ ได้มีการใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองเนี่ยไปยิงคนขับรถสิบล้อที่หน้ารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่เมื่อหกปีก่อน นะฮะคดีนี้ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษานะครับให้จำคุกคุณวรเชษฐ์ทั้งหมดห้าปี แต่คุณวรเชษฐ์เนี่ยหลบหนีการประกันในชั้นฎีกานะครับต่อมาศาลฎีกาเนี่ยได้มีการ ยืนตามศาล

คือประเด็นที่ปรากฏว่าผมเมื่อเช้าพูดไปนะมีคนมาถามว่า
โทรไปหานิกกี้ไร้มารยาท
อุ้ย พี่พูดคำเหรอคะเมื่อกี้
งงไหม คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านิกกี้มันก็เป็นน้องผม ทำไมอะคือยังไงอะ
ผมก็โทรไปเฮ้ยเป็นไงบ้างวันนิกกี้โอเคนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไร
มีปัญหาอะไรบอกพี่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเป็นกำลังใจให้น้องมันอะ
น้องมันก็โอเคครับพี่หนุ่มไม่เป็นไรผมโอเคมากอะไรอย่างเงี้ย
คือคือแต่ผมก็บอกพ่อแล้วว่า คือถ้าผิดเนี่ยเราก็ต้องลูกผู้ชายก็ ว่าไปตามผิด
อะไรอย่างเงี้ยฝากพี่บอกให้หน่อยนะเดี๋ยวยังไงผมจะออกมามาพูดเอง
เพราะตอนนี้นักข่าวโทรหาผมเยอะมากแต่ผมไม่ได้สะดวกเลย
ผมก็มาบอก แต่ว่าเช้านี้ยังไม่ได้คุยกันไงตอนที่อ่านข่าวเที่ยงอะ
แต่พอหลังจากนั้นก็โทรกลับมาก็โทรกลับมาตอนข่าวเที่ยงนั่นแหละ
แต่ผมก็รู้สึกถ้าผมเอาสายน้องเข้ามันก็ดูไม่เหมาะ
เพราะผมว่ามันเป็นเรื่องที่นิกกี้เขาคงจะต้องสมัครใจแล้วก็จะพูดเอง
ก็พอจบข่าวเที่ยงจบผลกระแสก็เลยโทรไปหาน้อง
น้องก็บอกมาแบบนี้ว่าฝากพี่หนุ่มช่วยพูดให้หน่อย

หลายคนที่ถามว่าไม่ใช่หลายคนอะ
บางคนนะกันไม่ใช่หลายคนไม่ใช่หลายคน
มีบางคนบอกว่าโทรไปหานิกกี้ทำไมมันเข็มแรก

อ๋อไม่ต้องโทรเธอ แต่ผมก็โทรผมก็โทรถูกป่ะเป็นไงบ้างมดดำ โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนไม่รู้จักผมก็จะไม่โทร เออ ค่ะ

ว่าคุณพ่อถูกจับพร้อมกับ กับข่าวที่ออกมา กับข่าว
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโกบอยโทรมาอืม

เขาอาจจะไม่สะดวกใจหรือเปล่า ไม่เป็นไร ค่ะ อืม ไปฟัง ไปฟังเสียง
สัมภาษณ์โกบอย ก็ตกใจเหมือนกันก็ก็รู้พร้อมกับ รู้จากไทยรัฐนี่แหละครับ
ต้องบอกว่าน้องเองความใกล้ชิดหรือความสนิทสนม
กับคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะ ห่างกันเป็นสิบปีแล้วเพราะว่า ด้วยคุณพ่อเขา
เขาไปมีครอบครัวใหม่ผมคิดว่าเขาไม่รู้นะครับเพราะว่า
เพราะว่าก็เพิ่งมารู้ว่าเนี่ยเป็นคดีแล้วหลบหลบหนีมา
ก็เพิ่งมาทราบครับเมาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน
ก็เมื่อเช้าก็โทรคุยกันเหมือนกัน บางคนคอมเมนต์ซะจนแบบว่า
เหมือนกับเขาอยู่ในเหตุการณ์ไปยิงกับพ่อหรืออยู่ในเหตุการณ์ที่
ที่อยู่กับพ่อด้วยที่ไปยิงคนอื่นที่ไปยิง
ไม่ใช่ยิงคนอื่นที่ไปยิงในครั้งนั้นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกเขาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อะไรเลยถามว่าหน่อยไหมน้องมันก็หน่อยอะ
โกบอยในมุมโกบอยโกบอยก็มีความรู้สึกว่าเออ
ใจเย็นเย็นทำหน้าที่ไป อ่าโอเค
ก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ นายน้อย คุณนิกกี้ ค่ะ
นายน้อยนายน้อยสวัสดีครับ พี่หนุ่มครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นิกกี้
โทรก็อะโอเคนิกกี้เมื่อกี้พี่พูดไปให้แล้วนะ
ที่นิกกี้ฝากบอกพี่ให้พี่มาบอกอะนี่นิกกี้พูดเองดีกว่า
พี่ว่าน่าจะดีกว่าเนอะ โอเค ได้ครับพี่หนุ่มครับ
พี่อยู่กับพี่มดดำนะแล้วก็พี่มิ้นนะ อ๋อพี่มิ้นสวัสดีครับ
พี่มดสวัสดีครับ เออแล้วก็มีแฟนคลับข่าวใส่ไข่
แล้วก็แฟนคลับของนิกกี้ที่ดูกันอยู่ทั่วประเทศตอนนี้อ่า
ขอบคุณมากครับ อันนี้กี้ได้คุยกับคุณพ่อแล้วเนาะ
เออเพิ่งคุยกับคุณพ่อเมื่อกี้ครับพี่หนุ่มครับ
ตอนนี้กำลังเอ่อเหมือนเดินทางไปเชียงใหม่มั้งครับ อืม อ่า
เพราะว่าต้องไปอยู่ที่โรงที่เรือนจำที่เชียงใหม่ครับ
ผมแล้วนิกกี้ได้บอกคุณพ่อยังไงบ้างครับ ผมก็บอกคุณพ่อว่า
ไม่เป็นไรตอนนี้พ่ออายุหกสิบเจ็ดถามพ่อว่าติดกี่ปี
พ่อบอกว่าห้าปี อืม ผมก็เลยบอกพ่อว่าก็ ฮึบฮึบเราลูกผู้ชายพ่อห้าปีออกมา
ก็ยังได้เที่ยวอีกสิบยี่สิบปี อืม ดีกว่าพ่อไปแอบแล้วก็
ไม่ได้ใช้ชีวิต อืม นะฮะ ผมก็บอกพ่อไปอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าเหมือนเขาก็ซึมครับพี่หนุ่ม ครับผมแต่นิกกี้ตอนนี้เป็นไง
โอเคนะแข็งแรงนะ ผมก็แข็งแรงครับแต่ว่าผมก็สงสารเอ่อ
พ่อมากกว่าครับเพราะเขาแก่แล้วครับพี่หนุ่มครับ อ่าอ่าอ่านะ
ทุกคนเป็นห่วงนิกกี้นะแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อนิกกี้นะ
แต่ว่าก็อย่างที่นิกกี้บอกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตาม
กฎหมายถูกไหม ครับผมแล้วเอ่อ ใช่ครับพี่หนุ่มครับ
นิกกี้ก็เพิ่งจะทราบพร้อมๆกับทุกคนถูกไหมฮะเรื่องที่คุณพ่อถูกจับผม
ผมก็เพิ่งทราบวันนี้เลยครับเพิ่งทราบวันนี้เมื่อเช้าเลยครับ
ทราบตอนแรกเนี่ยพ่อน้องอ้อยเขาโทรมาหาน้องอ้อยก่อนว่า อืม
รู้ข่าวยังว่าคอมมันโดบุกจับพ่อผม แต่ตอนแรกน้องก้อยเขาก็คิดว่าพ่อน้องก้อยเขาหลงครับ อืม
เพราะว่าพ่อน้องก้อยเขาก็ไม่สบายไงคิดว่าพูดไปเองไง อืม อืม
เขาก็ไป search search สรุปว่า ให้พ่อผมจริงๆแล้วก็เอามาให้ผมดูครับ
ผมเห็นปุ๊บผมก็โทรหาโกบอยก่อนเลยโกบอยก็เพิ่งรู้ครับเพราะว่าพ่อ
เขาไม่ได้พิมพ์มาบอกผมว่าเขาโดนจับแต่เขาพิมพ์ไลน์มาหาโกบอยว่าเขาโดนจับเมื่อเช้า อ่า โอ้
เคนิกกี้พี่มดดำจะบอกเลยน้องไหม
เดี๋ยวค่อยคุยส่วนตัว เดี๋ยวมันก็ต้องเจอฉันอยู่แล้วนิกกี้อะ
เขาบอกเขาขอคุยเขาขอคุยส่วนตัว ขอบคุณมากครับพี่มดครับ เออฉันรู้แล้ว
นิกกี้พี่เป็นกำลังใจให้นะ พี่มิ้นครับขอบคุณนะครับ
นะ ขอขอบคุณพี่มิ้นด้วยครับขอบคุณพี่หนุ่มด้วยครับ ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้นะนิกกี้นะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามข่าวทั้งหมด
อะไรกับแฟนคลับไหมอ่า ครับก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ
ทำอะไรก็ดูพ่อผมเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเกิด เอ่อ
ใจร้อนแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม เนาะ อืม นะนิกกี้นะ
โอเคแล้วเดี๋ยว เจอกัน ตกลงอะไรนะไอ ครับพี่ หนุ่มครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ โอเค ได้ได้เดี๋ยวนัดกัน โอเคนะ เนาะ
เคนิกกี้ ส่งกำลังใจให้นะคะ ในระหว่างเมื่อกี้ที่เปิดเสียงโกบอย
ก็เลยรับสาย เอ่อก็ได้คุยกับโกบอยก็กี้ก็บอก อืม
เคนิกกี้อยากพูดเองกับปากดีกว่า

คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของนิกกี้
ที่นิกกี้เขาอยากจะอยากจะให้อยากให้เป็น นะ อืม
แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจนิกกี้ว่าให้สู้

ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ค่ะ

พ่อเพราะคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ซึมนะครับ

ดูการเมืองกันหน่อยดีไหมคะการเมืองน่าเป็นห่วงไหมคะพี่มด
มันไม่ได้น่าเป็นห่วงแต่มันน่าจับตามอง
เรื่องของการ ไม่เป็นห่วงแต่จับตามอง ว่าสูตรการเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์

จะหารหนึ่งร้อยหรือจะหารห้าร้อย
ซึ่งอาจารย์วิศนุบอกว่าไอ้การหารห้าร้อยเนี่ย

คือถามว่าผิดไหมใช่เขาบอกว่ามันไม่ผิดหรอก
แต่คนอื่นเขาไม่ทำกันมันประหลาด
เออซึ่งล่าสุดอะเอาข้อมูลล่าสุดก่อน
สำหรับผลการลงมติร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
เรื่องของการเลือกสอสอพักบัญชีรายชื่อเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ภาพรวมที่ประชุมไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมธิการเสียงข้างมาก
ที่จะให้ใช้สูตร หนึ่งร้อย หารด้วยคะแนน สามร้อยเก้าสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อย
ไม่ลงคะแนนสองเสียงงดออกเสียงยี่สิบสามเสียง
งูเห่ายังทำงานเป็นปกติ งูเห่าทำงาน
คือไม่ต้องไปเช็คชื่องูเห่าแล้ว งูเห่าหน้าเดิม หน้าเดิม ใช่ค่ะเจ็ดคนหน้าเดิม

อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือรัฐมนตรีรายบุคคลเนี่ย

ใช่อันนี้งูเห่าของพักเพื่อไทยนะเจ็ดคนคนเดิมเลย
เพื่อไทยเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยกับหารร้อย
ส่วนทางด้านของก้าวไกล ก้าวไกลไม่เห็นด้วย ก้าวไกลไม่เห็นด้วย
ซึ่งตอนแรกที่ประชุมกันในกรรมธิการบอกโอเคละ
ก้าวไกรบอกเอ้ยก็เห็นด้วยกับ จะเอาหารร้อยใช่
แต่วันนี้ทางหัวหน้าพักเพื่อไทยเขาออกมาบอกชัดเจน
เขาเข้าใจเว้ยเขาเข้าใจก้าวไกลว่าทำไมต้องหารห้าร้อย
เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสมมุติจะนับกันจริง
ก้าวไกลเผื่อไทยก็คือฝ่ายประชาธิปไตยถูกต้องไหมฮะ อ่า
ถ้าสมมุติหารห้าร้อยออกมาก้าวไกรก็จะได้สอสอเพิ่มขึ้น
มันจะไปอำนวยอวยกับพักเล็ก
พักเล็กก็จะสามารถมีสอสอขึ้นมา มากขึ้น เข้ามาได้มาก ขึ้น

อย่างครั้งที่แล้วน้องคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้
ในปีหกสองเนี่ยเราเลือกตั้งกันถูกต้องไหมคะ
เราเห็นไหมสุดารัฐเกยุราพันธ์คือปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง

เพราะอะไรสอสอพึงมีมันเต็มโคต้าตามจำนวนเมื่อหารออกมาแล้ว

แต่ปรากฏว่าถ้าสมมุติดูจริงนะตอนนี้นะ
ดูดีๆประชาธิปัตย์รู้สึกจะโหวตอยู่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยก็จะเห็นด้วยกับการที่เอามาหารด้วยห้าร้อย เพราะว่าโอกาสที่พรรคเล็กเนี่ย จะจะได้เข้ามามีคือเก็บคะแนนทั้งประเทศ สมมติวันนี้อะสมมติคุณโหวตค่ะ อืมจะได้เข้ามาอืม
ทั้งประเทศปุ๊บก็เอาคะแนนทั้งประเทศมาหาร กันแล้วก็มาดูว่าสสพึงมีสสพึงมีคือ ค่ะ
สอเวลาที่คุณชนะเขตเลือกตั้งมาเนี่ย

อย่างครั้งที่แล้วมีผู้ใช้สิทธิ์ถ้ามดดำจำไม่ผิดสามสิบกว่าล้านคนป่ะ

ก็จะเฉลี่ยเป็นมีเก้าล้านมีหกล้านเจ็ดล้านแล้วคือของส่วนของก้าวไกลอะ

แต่เขาเลยได้มาส่วนของปาร์ตี้ลิสต์ที่หนึ่งร้อยคนเยอะขึ้น
คือเอาง่ายถ้าสมมุติสูตรหารด้วยร้อยห้าร้อยเนี่ย
ก็คือนำคะแนนบัญชีของทุกพักรวมกันทั่วประเทศ
ได้เท่าไหร่ ก็มาหารด้วยห้าร้อย
สมมุติสมมุตินะประเทศไทยตอนนี้มีเจ็ดสิบล้านคนใช่ไหม
มีคนออกมาใช้สิทธิ์แค่สามสิบห้าล้านคนครึ่งหนึ่งเราตีห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะค่ะ
เอาสามสิบห้ามาหารห้าร้อยก็จะได้เท่าไหร่เจ็ดหมื่นคะแนน อืม
ไปหารด้วยคะแนนของแต่ละพัก ว่าคะแนนที่ประชาชนเนี่ย
เพราะพวกเราหนึ่งคนมนุษย์หนึ่งคนประเทศไทยเราเป็นคนไทยหนึ่งคน
เรามีหนึ่งคะแนนถูกป่ะเราก็เอาคะแนนทั้งหมดเนี่ยของแต่ละพักเนี่ย
สมมุติเพื่อไทยครั้งที่เราได้สิบสี่ล้านเสียงจากสามสิบกว่า
เพื่อไทยได้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยก็มาหารห้าร้อยเหลือเท่าไหร่
เลขเนี่ยจะโง่แล้วก็จะได้สอสอพึงมีเนี่ยสองร้อยคน
ถ้าพักเพื่อไทยได้สอสอสองร้อยเขตอะ สี่ล้านใช่ไหมแม่
อะสิบสี่ล้านหารด้วยห้าร้อยไอ้สิบสี่ล้าน น่ะ
ล้านหารด้วยเท่าไหร่นะคะ หารด้วยสอสอก็เอาง่ายๆมันจะอยู่ที่สองร้อย
มันจะหารกลับมาเหลือสองร้อย สองร้อยปุ๊บสมมุติทุกเขตเลือกเพื่อไทยหมดเลย
เผื่อไทยเผื่อไทยเผื่อไทยเผื่อไทยอีสานเผื่อไทยภาคเหนือเผื่อไทย
นึกออกป่ะเออภาคตะวันออกเผื่อไทยห้าหมื่น

เราออกมาปุ๊บเพื่อไทยได้สองร้อยเขต จากสามร้อยกว่าเขตเกือบ
สามร้อยห้าสิบเขตเพื่อไทยได้สองร้อยเขตเพราะฉะนั้น
ที่แล้วเห็นไหมฮะว่าสอสอเขตของก้าวไกลจริงรู้สึกจะมีอยู่ประมาณสักสามสิบคน
แต่สอสอระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก้าวไกลมีถึงห้าสิบคนเลยนะ

ก็พักเล็กก็จะได้ไงถึงเป็นเต้มงคลกิจมาไงเธอ

ในครั้งนี้เราก็ต้องดูเขาบอกว่ามันเอื้อต่อพักเล็ก

เมื่อวานพลเอกประยุทธ์กับพลเอก

คุยกับพลเอกประวิทย์หัวหน้าพักพลังประชารัฐแล้วว่า
เห็นด้วยกับบวชหารห้าร้อยนะคะ

แต่พอตีในตัวของตัวบทกฎหมายมันก็ต้องมีอันไหนที่
ถูกไหมมันก็ต้องมีเวลาดูตามกฎหมาย

เพราะว่าอันนี้มันคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอมาตรายี่สิบสาม

เราจะแก้ให้มันเป็นหารร้อยหรือเป็นหารห้าร้อย
สมมุติหารห้าร้อยก็เหมือนกับปีหกสอง
จบถูกไหมคะก็เหมือนกับที่เราไปเลือกตั้งสุดท้ายจำนวนของสอสอห้าร้อยท่าน
ซึ่งตอนนี้อาจจะมีไม่เข้าบ้างเลย

วาระที่สอง วาระที่สองค่ะก็อย่างที่บอกว่าเพื่อไทยก็คือ เป็นวาระที่สองแล้ว
เห็นด้วยกับหารร้อยเพื่อไทยเห็นด้วยกับหารร้อย
ก้าวไกลเห็นด้วยกับหารห้าร้อย
พักเพื่อชาติเขาบอกว่าน่าสนใจ
เพราะว่างดออกเสียงมีคนงดออกเสียงเยอะ
ลูกพักก็คือตามวิบฝ่ายค้าน
ภูมิใจไทยเป็นตามมติวิบพักไม่แตกแถวก็คือเห็นชอบกรมท

แต่ว่านายอนุทินชาญวีรกูลไม่ลงมติ
นายเอกราชช่างเหล่านายสิริวัฒน์ขจรประสาทไม่ลงมติ
นี่คือสามคนภูมิใจไทยที่ไม่ยอมลงมติเรื่องนี้นะคะ
พลังประชารัฐก็พักรัฐบาลนะคะ

มีแค่สองคนคือ เป็นไปตามสั่งเลยเหรอคะ
เขาใช้ขออนุญาตนะคะเขาใช้คำนี้จริงค่ะ

ใช่แต่มีสองคนก็คือคุณภัยบูลนิติตะวัน

แต่โหวตรอบที่สองปรากฏว่าคุณภัยบูลไม่ยอมโหวต

ภัยบูลก็เป็นสอสอมาจากพักเล็กแล้วก็มารวมกับพลังประชารัฐ

เพราะฉะนั้นก็ถึงได้ตำแหน่งรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
แต่ตอนแรกเขาโหวตหนึ่งร้อยพอรอบสองเขาไม่โหวตเลยนะ

ใช่พักเศรษฐกิจไทยมีใครคุณธรรมนัฐ คุณธรรมนัฐ

ตัวแปรไม่ร่วมโหวตไม่โหวตไม่โหวต

กระจัดกระจายเห็นด้วยด้วยไม่เห็นด้วยก็มีเยอะเหมือนกัน
แต่ที่แน่สองคนสำคัญนี้ไม่โหวต
โอ้โหมาวันมรุตยูย้ายพอดีนะ

เห็นด้วย เห็นด้วยกับห้าร้อยค่ะ มีแค่เจ็ดคนที่ อ้าว หาย ฉันว่าเห็นด้วยกับห้าร้อย แต่สวไม่เข้าประชุมเยอะนะ

อ๋อโอเค นั่นแหละก็ต้องรอดูรอบต่อไปอะค่ะว่าสรุปจะยังไงกันแน่
เพราะว่าตอนนี้มันก็แบ่งครึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เพื่อไทยเอาร้อย
แล้วก็เอ่อสวออกใหม่มีเพื่อไทยที่เอาร้อยนอกนั้นนะคะ
เก้าไกรพลังประชารัฐสวไปห้าร้อยหมดเลย
แต่ต้องจับตามองอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้ โอเคล่ะเมื่อเพื่อไทยเขารู้ว่า
ปาร์ตี้ลิสต์เขาไม่ได้แล้วเนาะ เขาอาจจะใช้สูตรเดิมก็ได้นะ แตกแบงค์พันเป็นแบงค์ห้าร้อยแตกแบงค์ ค่ะ สูตรไหน
เพราะเขาก็กระจายออกมาสอง สามพักแล้วนี่ ซึ่งวันนี้หัวหน้าพรรคก็พูดแล้วนะ หัวหน้าพรรควันนี้
เพื่อไทยไม่น่าจะได้สอสอปาร์ตี้ลิสต์เพราะครั้งที่แล้วคุณอย่าลืมปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทยมีใครบ้าง
ขึ้นไม่ถึงเลย ไม่ขึ้นไม่ถึงแม้กระทั่งสามอันดับแรกยังไม่มีใครขึ้นถึงเลย คานดิเดตนายก ไม่ถึง
คุณชัชชาติเป็นคันดิเดตนายกอยู่นะ ใช่ค่ะใช่ ก็เอาตัวของที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็ลงสู้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติวันนี้คนออกไปใช้เสียงกันสมมุติ๓๕ล้านเสียงมาใช้กัน
ไปใช้ไปเลือกเพื่อไทยสิบสี่ล้านคนก็เท่ากับได้สองร้อย สองร้อยเขตเพื่อไทยชนะสองร้อยเขต
ค่ะ อืม เออ นายก เออเออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าขึ้นไปไม่ถึง หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็น อะสมมติอุ้งอิงอะสมมติอุ้งอิงมาเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่ง ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง ก็เท่ากับอุ้งอิงก็ไม่ได้เป็นสส ใช่ไหมล่ะเออ ก็ต้องติดตามการเมืองสนุกสนุกจริง อืม โอ เค นะไปดูน้ำหยดเป็นหินงอกรอบอุโบสถหน่อยๆฮะอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังฮะอุ๊ยน่าไปถ่ายรายการเหมือนกันเนาะ
ที่สำนักอบรมจริยธรรมพระพุทธบาทควรสงฆ์นะฮะ พระสมพรอัตตมโนเนี่ยประธานสำนักสงฆ์
เขาได้พาผู้สื่อข่าวเนี่ยไปตรวจสอบหินงอกหินย้อยรอบอุโบสถด้านบนเนี่ยอยู่ชั้นสิบสี่เลยนะมิ้นดูสิ
อันนี้มันไม่เหมือนหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติมันเหมือนปูนหรือเปล่าวะ
ก็พวกหินยอกหินหินงอกหินย้อยก็เป็นแบบนี้ป่ะคะ เออมันก็เป็นมันก็มีส่วนประกอบของของหินปูนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอคะ เหรอ
อาจจะเป็นหินปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ไปเห็นน่ะนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงแล้วเขากำลังก่อสร้างเจดีครอบอุโบสถอยู่จึงมีการเทปูนซีเมนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของอาคารเนี่ย
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เริ่มเกิดปรากฏการณ์หินงอกหินย้อยนี่แหละเกิดขึ้น
ซึ่งตอนแรกพระอาจารย์คิดว่าเออคงเป็นน้ำฝนก็เหมือนที่เราคิดกันอะน้ำฝนอยู่ข้างบน
ทั้งที่ออกแบบใช้เวลาเพียงแบบว่าจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เขาออกแบบหลังคงหลังคาชั้นสิบสี่
มันจะต้องเป็นลาดเอียงถูกต้องป่ะเพื่อให้น้ำมันไหลลงมาได้เนี่ย
มันไม่ให้มีน้ำขังจึงสั่งเทปูนทับไปอีกสองรอบแล้วก็ทาสีทับ
มั่นใจว่าไม่มีน้ำฝนขังอย่างแน่นอนอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเฮ้ย มันยังมีน้ำหยดลงมาเป็นหินงอกหินย้อยเหมือนเดิมอะ
เกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่ข้างบนเนี่ยไม่มีน้ำเขาบอกทั้งที่ข้างบนไม่มีน้ำ
ชาวบ้านทราบกันอุ้ยปรากฏการณ์มหัศจรรย์นะก็เป็นการสร้างถ้ำเพื่อรองรับเออมหาสถูปเจดี
แล้วก็พระบรมศาลีริกธาตุเนี่ยนะฮะพระสมพรเปิดเผยอย่างนี้
อัตมาเนี่ยนะ เอาปูนขึ้นไปเทสองรอบแล้วเขาว่าอย่างนั้น
เอาสีเนี่ยที่ทากระเบื้องขึ้นไปทาไว้ด้วยเพื่อกันไม่ให้น้ำไหลเข้าโครงสร้าง
แต่ปรากฏไม่หายถ้าถามว่าที่อื่นเคยเห็นไหมยอมรับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
แต่อัตมาก็เคยอยู่ในถ้ำในป่าในเขามาเยอะสถานที่ใหญ่ใหญ่เนี่ย
การก่อสร้างด้วยคอนกรีตก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเอาละ
มันเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเรากลับมาที่หลักวิทยาศาสตร์ความชื้น
โอ้เธอกินแล้วก่อนเนอะความชื้นเอ่ยไอน้ำเอ่ยนะบรรยากาศมันลงตัวเหมาะสมหรือเปล่า
จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดแบบนี้ขึ้นแต่เอาล่ะความเชื่อของชาวบ้านเขาก็กลับไปดูที่ความแปลก
แต่สำหรับอัตมาอยากจะให้มองถึงความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
ให้มองเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ว่าอะไรเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติอนาคตหลังจากที่ปูนแกรนิตเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ยังเกิดหินงอกหินย้อยขึ้นเนี่ยก็ให้กันเอาไว้ไม่ให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเขาแล้วกัน
ว่าจะใช้สูตรหาร ห้าร้อย หรือว่าหารร้อยแต่ที่ประชุมส่วนใหญ่เลือก ห้าร้อย ก้าวไกลตอนแรกก็ว่าจะเอา
มติพักอยากจะเห็นด้วยกับหารร้อยมากกว่า

ถ้าสมมุติหารห้าร้อยยังไงเก้าไกรก็เข้ามาเยอะ

เก้าไกลเข้ามาเยอะแล้วก็เอาละแต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึง
อย่าลืมว่าสวยังอยู่นะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติก้าวไกลเข้ามาโอเคละ
เพื่อไทยได้ไม่ปาร์ตี้ลิสต์น้อย
ถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกัน

เออเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าตกลงจะยังไง

เชื่อว่าหลายคนอยากจะทองหล่นทับกันไหมคะ

เออยุคนี้นะมันก็ต้องแบบมีกันนิดนึงนะคะ
ดื่มเพื่อเพิ่มความสดชื่นแล้วเนี่ยอย่าทิ้งฝาเด็ดขาดฝาอยู่ไหนคะพี่มด
ในกลุ่มน้ำผลไม้น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แจกทองคำทุกวัน
มูลค่ารวมกว่าสี่ล้านบาทครับอะร่วมรุ้นกันง่าย
รสชาติใดก็ได้ลุ้นทองคำถึงสองเด้ง ลุ้นที่หนึ่ง
สร้อยคอทองคำหนักยี่สิบห้าสตางค์จำนวนนะฮะห้าร้อยหกสิบห้าเส้น
ทุกวัน แจกรางวัลทุกสัปดาห์ลุ้นที่สอง ทุกวัน
ทองคำแท่งหนักห้าบาทจำนวนสองรางวัลฮะ ก็ร่วมลุ้นรางวัลได้นะครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสองสิงหาคมนี้นะครับยิ่งร่วมสนุกมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะฮะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเก็บฝาเอาไว้ยืนยันสิทธิ์กันด้วยนะครับ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปดูเรื่องของอายการนนทบุรีนะครับ

เรื่องนี้นะครับนางสาวสุภาพรนิปวนิชนะฮะ

ให้มาฟังคำสั่งในวันที่สามสิงหาคมเพราะคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาบางส่วน
โดยเป็นแค่ส่วนของราชการตามปกติและคิดว่านัดหน้าไม่น่าจะเลื่อนอีกแล้ว
พร้อมย้ำนะครับว่าอายการนั้นมีกรอบระยะเวลาการทำงานที่ชัดเจน
ความรวดเร็วก็เป็นความยุติธรรมอย่างหนึ่ง
และได้แจ้งข้อมูลนะฮะให้กับทางผู้บังคับบัญชาทราบแล้วด้วย
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
หากผู้ต้องหาไม่พอใจก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่อายการมีคำตอบอยู่แล้วพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้า

ทางอันนี้เนี่ยนะฮะทางอายการดาวขอไม่พูดถึงบุคคลภายนอก
เพราะการพิจารณาสำนวนเป็นเรื่องของข้อเท็จจริง
ตอนนี้คำตอบของคำฟ้องมีอยู่ครบถ้วนอยู่แล้ว
แต่ที่ติดขั้นตอนกระบวนการเนี่ยนะฮะซึ่งในระยะเวลาเนี่ยมีการเลื่อน
ยังไม่รู้เหตุปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ส่วนกรณีของการขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมของคุณแม่แตงโม
ถ้าผู้เสียหายถอนฟ้องในคดีอื่นเพื่อขอเข้าเป็นโจทย์ร่วม
ตามบรรทัดฐานของศาลฎีกาเนี่ยสามารถทำได้นะ
แต่ต้องถอนฟ้องเพื่อขอเป็นโจทย์ร่วมก่อน
หากผู้เสียหายยังไม่ถอนฟ้องก็ไม่สามารถเข้ามาเป็นโจทย์ร่วมได้

ฝั่งกติกเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่าพอเลื่อนไปอย่างนี้

มันก็ต้องเลื่อนออกไปอีกเหมือนกันเพราะมันต้องรออันนี้ให้เสร็จก่อน เพราะเดี๋ยวนางก็จะไล่ฟ้อง
กลับคนแล้วใช่ไหมเขาบอกฟ้องกลับหลายคนเลยอะ ก็ไปดูว่านางจะฟ้องใครบ้าง เนาะ ไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะฮะเขามีการลงภาพบรรยากาศนะวันซ้อมใหญ่ของเหล่าบรรดานิสิตนัก อืม ค่ะ
ศึกษาบัณฑิตที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาก็มีญาติแล้วก็เพื่อนเข้ามาแสดงความยินดีกับเจ้าของงานอย่างล้นหลามเลยนะฮะ
โดยที่ภาพชินตาปกติที่เราจะเห็นคือดอกไม้เงินเราก็ไปดูว่านี่

เป็นบัณฑิตคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นจุดสนใจเลยเพราะของขวัญ ที่ได้รับมันไม่ธรรมดาจริง คือพ่อแม่ก็ดีใจมาก ก็ไม่รู้จะให้อะไรลูก ก็เลยเอาโฉนดเนี่ยมาแม็กแม็กแม็กแม็กแม็กแม็กแม็กทำเป็นพวงมาลัย เลิศไหม แล้ว กี่ฉบับ สิบใบอืมค่ะ เลิศ เลิศ โอ้ โห รวย

เหมือนอะมีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงว่าอย่าทำฉันเลยฉันแก่แล้วอย่าทำฉันเลย โจรมันแทงสักสามสิบสองแผล โอ้โ หแบบ ใจมันเหี้ยมจริงๆอะมันแบบ สุดๆอะ สามสิบสองแผลคือ โหด มากจริง อืม แล้วแบบว่าตอนแรกเขาคิดว่าเนื่องจาก เออพ่อเขาป่วยติดเตียงอยู่ตอนแรกย้าย
ไปอยู่นั่นนะถ้ามุดอ่านแล้วยิ่งน่าสนใจคือ เนื่องจากเขามันมีคนป่วยอยู่เยอะอะไรก็เลยย้ายไปเพิ่งไปซื้อบ้านที่ชะอำเพราะเห็นไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขาอะไปซื้อบ้านตรงนั้นน่ะเป็นจุดเป็นจุดตรงที่เรียกว่า อยากจะเป็น บ้านปลายชีวิตและ ปลอดภัย เพราะตรงนั้นน่ะรอบข้างอะไม่มีไม่มีเพื่อนบ้านเลยนะไปปลูกอยู่โดดๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบอยากเอาพ่อไปอยู่ที่นั่น เออแล้ว พ่อป่วยติดเตียง ปลอดภัยแล้ว อืม อืมคำว่าปลอดภัยอะเนาะอาเขาพ่อติดเตียง ค่ะ
ล่ะกลับมากันวันนี้วันมฤตยูย้าย ค่ะ นะฮะหลายหลาย ย้าย วันมฤตยูย้ายมาอยู่ข้างๆผมนี่ นี่ไงแกอย่างชัด

ถ้ามันจะอยู่ในราศีเพราะว่ามนุษยูเนี่ยย้ายทีเนี่ยจะอยู่ในดวงชะตาหรือราศีอะเจ็ดปี

ไม่รู้เหมือนกันนะ ดาวอะไร ยูเรนัส ก็คือ ดาวมฤตยูคือดาวนี่แม่
ก็คือดาวยูเรนัสนี่ใช่ไหม โอเคเอาแล้วไงต่อ

เคยย้ายเข้าราศีเมษอย่างนี้แล้วนะ

สี่เจ็ดห้า อืม โอ้
เนี่ยที่อยู่อย่างเงี้ย สองสี่เจ็ดห้า

สถิติตอนนั้นที่ฉันเอามาจากหมอช้าง
เขาบอกตอนนั้นเป็นยังไงก็ดูเอาเองก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลง

ก็มีการประชุมเกี่ยวกับห้าร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะ

ก็คือมริตยูเนี่ยจะย้ายออกจากราศีเมษ

ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องที่ดีขึ้น
มีการเปลี่ยนแปลงแบบเอาละไอ้เจ็ดปีที่ผ่านมา

พิจิกพิจิกทำไมเป็นอย่างนี้เขียนพิจิกหรือพฤศพ
มีพฤศพ พิจิกเมษตุลมีพฤศพด้วยไง

พฤศพชีวิตปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวเองและงานที่รับผิดชอบ
แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น พิจิกเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ในเรื่องความรักคู่สัญญาแต่การเงินยังคงแข็งแรงและมีข่าวดีมากขึ้น ดวงฟ้าเปิดงานเริ่มเดินหน้ามีโชคจากงานออนไลน์และต่ อืม พิจิกล่ะ เมษ
พยาบาลก็จะเชื่อแบบว่า วันนี้ไปอยู่โรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลสงฆ์เขาบอกให้ไปทำเกี่ยวกับความเป็น เต็มเลย
ความตายหรือให้ไปบริจาคเลือด คือเลือดตกยางออกทั้งหมดสี่ราศีเนี่ยเหมือนให้บริจาคเลือดเพื่อเลือดตกยางออก
หรือบางคนถ้าไม่อยากไปบริจาคแล้วก็เหมือนไปไปทำฟงทำฟันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงแล้วดาวมริตยูเนี่ยมันมีความหมายถึงเกี่ยวกับความตาย
เพราะฉะนั้นก็ไปทำอะไรการเสียเลือดเสียเนื้อหรือเช่น
บางคนเนี่ยก็อาจจะไปช่วยโรงพยาบาลถูกต้องไหมฮะโรงพยาบาลทั้งหลาย
อย่างตัวมันเองไปทำที่โรงพยาบาลตำรวจอย่างนี้
โรงพยาบาลตำรวจเขาจะมีศพแต่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเออศพในแต่ละวันเนี่ยมีจริงนะทุกวันนะ
เขาก็จะแบบค่าฉีดโฟโมลีนค่าโรงศัพท์ก็จะมีไปทำอย่างนั้น

ให้ทำบุญด้วยตัวเลข ศูนย์หรือเจ็ด ศูนย์

ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยได้หมด

ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเจ็ดกรกฎาคมวันนี้

โอ้จริงด้วย

ก็ดูมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าถ้าสมมุติดูตามสถิติ
หมอช้างเขาบอกว่าถ้าดูตามสถิติจริง มันก็คือปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนคืออึดอัดคือเอาง่ายมนุษย์ทุกคนต้องเปลี่ยนหมด

ถ้ามนุษยูย้ายเนี่ยราศีที่เกิดขึ้นอะอย่างง่ายว่า
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ใช้เงินสดทุกวันนี้เงินสดหมดไปเห็นไหม
มันจะเป็นสังคมใหม่หรือเจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยไอ้ช่วงมริตยูจะย้ายเนี่ย
คลิปโตกำลังมาเห็นป่ะก็ไปไม่สุดคลิปโตก็ล่มถูกต้องป่ะ
ขึ้นอยู่นะอ่าตอนนี้ขึ้นอยู่ไม่รู้ยังไม่ได้ดูยังไม่ดู
แบบว่าเห็นไหมวันนี้เจ็ดเดือนเจ็ดปุ๊บประกาศน้ำมันราคาลงอะไรอย่างนี้
มันก็มีการผันผวนกันว่าเฮ้ยมันก็เป็นสถิติของดวงดาววิทยาศาสตร์ไม่ใช่มูเตรลูอะ
แต่มันดูเปลี่ยนไปในทางที่ดีหมดเลยนะคะเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เพราะทัวร์มันพร้อมจะลงอยู่ถ้าพูดไปทำไม่ดีอะ ไม่ใช่ความแม่นแล้วเหรอ ฮะ

ฝ่าเลยฝ่า ก็
ก็ไม่เห็นหมอลักษณ์ก็ไม่ค่อยฟันทงแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ไหนแล้ว

อยู่ไหนล่ะอยู่อยู่ศึกสิบสองราศีไง

ทุกวันนี้คือมันจะต้องแบบว่าเหมือนเมื่อก่อนโอ้โหราศี
นี้จะต้องแฟนท้องแฟนทิ้งมันก็ไม่ใช่แล้วไง

ราศีด้วยราศีคือวันที่เราเกิดถูกป่ะ

แล้วก็ส่วนลักษณะคือเป็นเวลาตกฟากอืม

แปลว่าโดนก็โดนคู่อย่างนี้หรอคะ

สมมุติว่า สมมุติราศีเราเป็นราศี อันหนึ่ง
แต่ว่าลักษณะเป็นอันหนึ่งถ้าลักษณะดีก็จะไปช่วยสนับสนุน
สนับสนุนราศีเราได้

ปีชงบางคนชงดีบางคนชงรวย
บางคนชงแบบไม่เหลือก็มี

ต้องแบบให้ดูคนที่เขาดูเป็นดูอะ
หนูว่าไม่ดูเลยพวกนี้เลยหนูจะได้ไม่ชง
เหมือนไปหาหมอแบบไม่ต้องไปตรวจร่างกายจะได้ไม่เจอ

คนนี้เขาบอกอยู่อยู่หลังวัดละไมเกาะสมุย

แล้วแล้วยังไงแล้วยังไงคะพี่หนุ่ม

ไม่ได้อ่านของเขานานมากนะเขาก็ส่งเขาก็เขาก็ส่ง

ประจำนะเจ้าประจำ เออเนี่ยอ่านให้เขา

มิ้นน่ารักดีเห็นไหมล่ะคุณโจ

ต้องยกยกประโยชน์ให้ช่างผมป้าเปิ้ลเลยนะคะ

เขาไม่เอากันที่ด่าเราขึ้นมาบ้างเหรอเธอ

อ่านข่าวเสียงดังฟังชัดเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ

ใครคือราฟันหนุน เขานั่งดูอยู่ด้วยกัน

นกมวยยูรา
ชมข่าวทุกวันเลยค่ะ อ่าโอเคนะครับ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
นี่มีใครได้ดูรายการของพี่วูดดี้ยังคะ

ไปพูดคุยทำนองว่าจริงแล้วเมื่อก่อนอะ
ทุกคนน่าจะเคยร่วมงานกับพี่มิ้วใช่ไหมเขาเป็น

เป็นละครเป็นละครแบบแสงสีเสียง

อืมคือเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
สุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นนักแสดง

จริงตอนที่ไปทำพิธีกรเนี่ยก็เจออุปสรรคเยอะถึงขั้นคิดจะลาออกด้วย อืม
เป็นดาราอันนี้ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มรู้สึกเหมือนกันไหมเขาบอกว่า
จ้าง จ้างปุ๊บมันภาระตามมาแน่นอน เพราะอะไรวะมดดำพี่ไม่เข้าใจ เออชอบเล่นหนังผีวะเพื่อนกัน คือชอบเล่นหนังผีจริง
จะต้องออกตรงเวลานี้เกินเวลาเข้าไปสวัสดีค่ะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา